ปกติเพราะว่ารถกระบะคันหนึ่งมาตัดหน้าเขา

ต้องบีบแกร่ คือถ้าไม่ให้บีบแกร่ทำยังไง ใช่ ยังไงเปิดไฟใส่เหรอ
ก็อาจจะไม่พอใจอีกเปิดไฟก็ไม่ได้เอาเป็นว่ารถเบนส์คันนี้ฮะ
รถเบ้นสีดำเนี่ย ผู้ที่ใช้เฟซบุ๊คเขาโพสต์ภาพให้เห็นเลย
อันนี้เป็นรถพี่สาวเขาบอกโอ้โหดูเนี่ยถูกทุบจนพังยับรอบคันอะ
เพราะว่าไปบีบแตร่ใส่รถกระบะคันหนึ่งจนรถกระบะคันนั้นขับมาพุ่งชนก่อนด้วยนะ

พอ เสร็จแล้วก็ลงจากรถมาแล้วก็ เนี่ยฮะ ทุบเลยนะครับ

ท่อนเหล็กตีเลยนะครับ
คือมีรอยบุบหมดอะฝั่งประตูคนขับมีรอยชนนะครับ
กระจกหลังก็แตกทะลุในรถเต็มไปด้วยเศษกระจก
กระจกมองข้างก็พังทั้งสองข้าง
ผู้ที่เขาโพสต์เรื่องราวในเฟซบุ๊กบอกว่าฝากแชร์ด้วยนะคะ
รบกวนเผื่อใครที่อยู่สี่แยกบางนาหน้าใบเทค
เวลาประมาณ สิบแปดนาฬิกายี่สิบนาทีวันที่ สิบเก้า กันยายนก็คือเมื่อวานนี้
ใครเห็นเหตุการณ์รถเบนส์โดนชายขับรถกระบะยี่ห้อเชฟโลเรต
วงเล็บขนล้อรถ ขับชนเข้ากลางลำ เข้าใจว่าเพื่อล็อกรถ ให้ไปไหนไม่ได้
แล้วเอาของแข็งตีรอบคันตามภาพบริเวณนั้นไม่มีกล้องวงจรปิด
เหตุเกิดจากโดนรถกระบะขับปาดหน้าก่อนประมาณหนึ่งร้อยเมตร
ก่อนที่จะถึงสะพานข้ามแยกไปสุขุมวิทย์ แล้วคนขับรถเบนส์ตกใจบีบแตร่ใส่
ทางคนร้ายตามไปทางขึ้นสะพานห่างจากจุดที่บีบแร่ร้อยเมตรแล้วขับรถชนอย่างจัง
แล้วนำของแข็งลงมาทุบรถจากนั้นน่าจะขึ้นทางด่วนบางนา อันนี้ไม่แน่ใจ
่งหน้าเข้าเมืองหรืออาจจะยูเทิร์นเผื่อรถใครมีกล้องวีดีโอเพื่อใช้เป็นหลักฐาน
หรือเพจที่ติดตามรถได้บ้างโดยคนขับเบนส์อยู่ในอาการตกใจไม่ได้รับบาดเจ็บใด
ปลคนขับเป็นพี่ของผู้โพสต์ไม่บาดเจ็บนอกจากเศษกระจก ข่วนตามร่างกาย
แต่ดูสภาพรถแล้วอะน่ากลัวเหมือนกันเนอะ คือเละทั้ง คันเลยอะใช่แล้วผู้หญิงขับคุณเขียนมาสอน
แต่มันต้องไปตีเขาขนาดนี้เหรอ พุ่งชนก่อนด้วยนะ นั่นไง
วันนี้ทีมข่าวไทยรัฐทีวีไปตามความคืบหน้าเรื่องนี้ให้นะครับ
ไปที่สอนอบางนาเจ้าของท้องที่เกิดเหตุนะครับ
ก็ไปติดตามเรื่องของรถเบนส์คันนี้ซึ่งยังจอดอยู่ที่โรงพักนะครับ
แล้ววันนี้คนขับเป็นผู้หญิงอายุประมาณห้าสิบปีนะฮะ
ก็มาที่สถานีตำรวจมาให้ปากคำกับตำรวจนะครับ
แต่ก็ขอไม่ให้สัมภาษณ์ไม่ให้เป็นข่าวก็แล้วกันนะ
เราก็สอบถามจากคนที่เห็นเหตุการณ์นะครับ
ชื่อว่านายธันวาฮิรันเรืองระวี
เขาเล่าว่ารถเบ้นสีดำตอนเกิดเหตุเมื่อวานนี้ช่วงหกนาฬิกากว่าเนี่ย

เบ้นสีดำขับอยู่เลนซ้ายนะฮะ

ท่านผู้ชมครับบอกว่ารถเบ้นสีดำขับอยู่เลนซ้าย
ส่วนรถกระบะเชฟโลเรตสีทองขับอยู่เลนที่สาม
แต่อยู่รถกระบะก็ขับปาดเข้ามาช่องทางคู่ขนานก็คือทางซ้าย
เมื่อรถเบนส์เห็นก็บีบแตร่เตือนแล้วก็ขับต่อไป
นี่ฮะ เขาอยู่ช่องนี้นะรถเบนท์กระบะอยู่ช่องนั้น
แล้วขับปาดเข้ามารถเบนท์เขาก็บีบแกร่เตือน แบบนี้ครับ
แล้วก็ขับกันต่อไป จนไปถึงจุดที่รอกลับรถใต้สะพานใกล้แยกบางนานะครับ
เห็นเหตุการณ์บอกว่าเขาก็ขับรถตามมาเหมือนกันจังหวะนั้นนะ
ขับตามรถกระบะคันสีทองมาซึ่งเขาก็ไม่รู้ว่ากระบะคันสีทองเนี่ย
อยู่ดี ก็ ขับปาดหน้ารถผู้เห็นเหตุการณ์แล้วเบรกนิดนึงแล้วไปพุ่งชนรถเบนซ์เข้ากลางลำเลยทางขวา นะครับ
แล้วคนขับรถกระบะลงมาจากรถพร้อมกับถือท่อนเหล็กมาด้วย ท่อนเหล็กลักษณะคล้ายๆกับเหล็กโลบาแบบที่ติด หลังรถอะไรพวกนี้นะครับ
แล้วก็ฟาดไปที่กระจกหน้ารถเบนท์แล้วก็ฟาดอีกรอบคัน
นายธันวาเห็นว่าทั้งสองคันมีเรื่องกันแน่ก็เลยเบี่ยงรถออกเลนขวาแล้วก็ขับออกจากจุดเกิดเหตุไป
นี่นะฮะ ซึ่งคนเห็นเหตุการณ์ที่ให้ข้อมูลกับคุณกิติศักดิ์วิราชัยเจริญสุขบอกว่า
ตอนแรกคิดว่ารถกระบะพุ่งชนรถเบนท์เนี่ยเป็นอุบัติเหตุนะ
ค่ะเขาคิดว่าเป็นอุบัติเหตุนะส่วนคนขับกระบะที่ลงไปเอาเหล็กตีรถเบนท์เขาอีกเนี่ย
ใส่กางเกงขาสามส่วนลักษณะคือผมบ๊อบผิวสองสี ตอนลงมาจากรถทีแรกเขาก็คิดว่าคงจะลงไปเจรจาเรื่องอุบัติเหตุกัน
แต่ไม่ใช่อย่างที่คิด เพราะกลายเป็นว่าคนขับกระบะเอาท่อนเหล็กไปฟาดใส่รถเบนท์ส่วนคนขับรถเบนซ์นั่งอยู่ในรถไม่ลงมาจากรถ
สำหรับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเขาไม่รู้ว่ามันมาจากสาเหตุอะไรจนมารู้ตอนหลังว่ามันมาจากเรื่องของรถเบนซ์ไปบีบแตรใส่รถกระบะ
เพราะว่ารถกระบะขับปาดหน้า ทำให้เขายิ่งไม่เข้าใจใหม่ยิ่งไม่เข้าใจใหญ่ว่าทำไมคนขับกระบะถึงต้องโมโหต้องทำแบบนี้เพียงแค่การบีบแตรเตือนเพื่อไม่ให้เกิดอุบัติเหตุ
แล้วแตรรถยนต์เขาก็ออกแบบมาไว้ใช้เพื่อส่งเสียงเตือนรถคันอื่นไม่ใช่เหรอ อ่านี่คุณธันวาเขาบอก เออ แต่ว่าก่อนหน้านี้มันจะเกิดอะไรขึ้นหรือเปล่า อืม
คือจงใจชนชัวร์ๆแต่คือตอนแรกผมคิดว่า รถเสียหลักหรือเปล่า แวบแรกเลยครับ เอาแล้ว แล้วพอเขาลงลงมาถือท่อเหล็กอะไม่ใช่ละ

ผมก็แบบเฮ้ยต้องลงมาดูก่อน

คิดว่าน่าอาจจะเมามั้งครับ
เพราะว่าคนปกติก็คงไม่ขึ้นอะไรขนาดนี้

แต่มันก็คือสัญญาณบอกอะไรสักอย่างอยู่แล้ว

แต่ว่าคือคนไทยบีบแตรไม่ได้

นี่ ก็เหมือนกับพวกเราหลายคนก็ไม่เข้าใจ

เดี๋ยวนี้นะส่งสัญญาณสต๊อปไฟใส่เพื่อเตือน
เพื่ออะไรไม่ได้บีบแร่ใส่ก็ไม่ได้

โอ้โห คงต้องลงมาอารวาสทั้งวันอะ เขาบีบแกร่
มันคงบ้าตายไปก่อนคงสติแตกตายก่อนนะครับ
วันนี้ตำรวจพิสูจน์หลักฐานไปตรวจร่องรอยที่รถเบนท์นะครับ
ประตูฝั่งคนขับกระจกหน้าแล้วก็กระจกหลังนะครับ

แล้วมีข้อมูลว่ารถกระบะคันที่ก่อเหตุ

ตำรวจสนบางนากำลังไล่ตรวจสอบภาพ

เพราะว่าจุดเกิดเหตุที่เป็นเรื่องกันเลยเนี่ย

นายแพทยงยุทธ์วงพิรมศาล

ส่วนหนึ่งมันมาจากเรื่องของความเครียดสะสม

เหมือนกับไปเจอฟางเส้นสุดท้าย
ก็จะแสดงออกด้วยการใช้ความรุนแรง

บางทีมันมาจากเรื่องเพียงเล็กน้อยเท่านั้น
อย่างเช่นขับรถไปบนถนน

ทีนี้ก็ระเบิดเลย

ก็เป็นอุทาหรณ์สำหรับคนใช้รถใช้ถนนทุกคน
หลักจิตวิทยาคุณหมอแนะนำว่า
ต้องรู้จักจัดการความเครียดของตัวเอง
ลดความเครียดลงเพื่อหลีกเลี่ยง

ค่ะเข้าใจแหละขับรถบนท้องถนนบางที
รถติดเอ่ยอะไรเอ่ยมันเครียดจริง
แต่ก็ต้องมีสติทำแบบนี้มันไม่ได้